หมวดจรูน วันนี้เดินทางมาถึงศาลฎีกา ห้าปีเป็นคดีอาญานะ ค่ะ อืมห้าปีเลยนะ
ที่ครูปรีชาไคร่ครวนเนี่ยไปยื่นฟ้องหมวดจรูนไว้ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนายตำรวจเกษียณตอนนั้นเนี่ย
อนไปเนี่ยหนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกศูนย์ลอตเตอรี่งวดนั้น ห้าสามสามเจ็ดสองหกห้าใบสามสิบล้าน ค่ะ
อืม หมวดจรูน แกไปขึ้นเงินรางวัลบอกถูกเงินรางวัล รางวัลที่หนึ่ง ค่ะ
แต่ครูปีชาเนี่ยออกมาบอกไม่ใช่ผมเนี่ยไปซื้อมาจากตลาดเรสซิตี้ บอกว่าหวยชุดนี้เป็นของเขา
มันตกหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ ไปซื้อจากเจ๊บ้าบิน อ่านี่นะฮะ อ่า ใช่
สารชั้นต้นและสารอุทธรณ์มีคำพิพากษาไปแล้วเพราะว่าครูปรีชาเนี่ย
ยื่นฟ้องคดีอาญาหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์หรือรับของโจร อืม
ทั้งสองศาลนะฮะคือชั้นต้นและอุทธรณ์ศาลท่านมีคำพิพากษายกฟ้องนะฮะ
ไม่ใช่ทรัพย์สินของโจทย์คือครูปรีชาค่ะโจทย์จึงไม่ใช่ผู้เสียหาย
ไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยจึงพิพากษายกฟ้อง
ค่ะ นี่นะฮะ คือสรุปความหมายก็คือว่า ครูปรีชาเนี่ย
ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ห้าใบนี้
แม้สารจะไม่ได้บอกว่าหมวดจรูนเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ห้าใบหรือเปล่า

แต่ครูปีชาเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินของโจทย์

เพราะหลังสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาจะเขียนพิมพ์เอาไว้เลย

สลากอยู่ในมือใครเนี่ยคนนั้นเอาไปขึ้นเงินคนนั้นก็คือเจ้าของสลาก
คือเจ้าของถ้าไม่มีการเขียนชื่อไว้ด้านหลัง
ถูกต้องที่เหลือคือเป็นเรื่องของคนที่คิดว่าเป็นเจ้าของ

วันนี้สารดีกานะครับมาทั้งสองฝ่ายครับ
หมวดจรูนก็มาครูปีชาก็มาหมวดจรูนนี่มากับทนายอาคมนะฮะ
ทนายอาคมนี่เป็นทนายความในทีมของทนายตั้ม

ทนายตั้มอยู่ต่างประเทศที่ทำคดีให้กับหมวดจรูน
ก็เลยไม่ได้เดินทางมาทนายอาคมมาแทน
ครูปีชานี่มากับเจ๊เกียวเจ๊บ้าบินเจ๊พัด
แม่ค้าสลากที่ตลาดเรสซิตี้

แดงเหลืองขาวนี่มาครบเลย

หมวดจรูนแล้วก็ครอบครัวก็เดินทางลงมาจากศาล
หมวดจรูนนี่สีหน้าแววตานี่โบกมือมาเลย
ดูท่าทางยิ้มแย้มสบายใจมาเชียว

บอกว่าสารดีกาท่านยืนตามสารชั้นต้นและสารอุทธรณ์
ก็คือยกฟ้องที่ครูปรีชาฟ้องเอาไว้
จรูนบอกว่าดีใจที่คดีนี้จบเสียที
ส่วนอีกฝ่ายนึงจะมีสีหน้ายังไงก็ไปถามกันเอง
แต่อยากจะฝากนักข่าวไปถามครูปรีชาหน่อย

คำที่ว่าความจริงก็คือความจริง
แล้วจากนี้ไปเนี่ยเตรียมจะฟ้องกลับด้วยนะ
จะฟ้องกลับไม่ใช่ครูปรีชาคนเดียวนะ
จะฟ้องกลับครูปรีชากับพวก

ความจริงเนี่ยฟ้องอยู่แล้วแต่สารท่านให้รอคดีหลักทางนี้ก่อน
ซึ่งวันนี้ถึงชั้นดีการเรียบร้อยแล้ว ดีใจดีใจที่ศาลท่านให้ความยุติธรรมกับผมนะมันนั่งคนละฝั่งอยู่แล้วมันก็ต้อง
กันอยู่ตลอดอะเนาะ ไม่ไม่เป็นไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรหรอกส่วนผมก็หน้ายังไงก็หน้าอย่างนั้นอยู่แล้ว ส่วนเขานะเดี๋ยวเขาลงมาก็ถามเขาเองก็แล้วกันหน้าก็เป็นแบบไหนนะถามเขาด้วยก็แล้วกันเวลาเขาลงมานะฝากถามเขาด้วยว่า ยังยืนยันคำพูดเดิมอยู่หรือเปล่า เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น

เราเป็นคนถูกเนี่ยไม่ต้องไปกลัวหรอก

นี่เราใช้ชื่อข่าวอะไรนะอรัชพร
ปิดมหากราบหวยอลละเวงสามสิบล้านใช่ไหม
ใช่บางคนบอกปิดตำนานหวยสามสิบล้านก็มี

ทำไมคะ อย่าเข้าใจผิดว่าปิดไปแล้วใช่ไหม เขาบอกยังไม่ปิดนะ
ยังไม่ปิดครูปรีชานี่ลงมาจากศาลนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ผู้สื่อข่าวบอกก็ยิ้มมาเหมือนกันแต่ยิ้มแห้งหน่อย
แล้วบอกว่านี่ไม่ใช่การปิดมหากราบคดีหวยสามสิบล้านนะ
ค่ะ แค่บอกว่าครูไม่มีอำนาจฟ้อง
ค่ะ เดี๋ยวจะส่งไปพิสูจน์เรื่องลายนิ้วมือ ฟ้องอาญาไม่ได้เพราะว่าดีกาแล้ว
เดี๋ยวจะฟ้องแพ่งเพื่อเรียกทรัพย์คืน

ครูปีชาบอกว่าวันนี้ไม่ขอพูดนะไอ้วลีส่วนตัว

เอาเป็นว่าจากนี้ไปเนี่ย
จะเดินหน้าทวงความยุติธรรมคืนต่อ
เรื่องที่หมวดจรูนจะฟ้องกลับก็ไม่เป็นไร

เมื่อกี้ก็เลยยิ้มให้ดูหน่อยว่ายังยิ้มได้

อันนี้มีข่าวว่าครูปีชาจะลาออกนะ
จากเนี่ยรับราชการครูอยู่

ครูปีชาบอกว่ายังไม่ขอพูดเรื่องนี้ก็แล้วกันนะ

ค่ะ อันนี้ไม่ได้เรียกว่าแพ้นะ

ขณะนี้ความเป็นเจ้าของเราสองคนน่ะ อ่า
จะรู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะครับ
แต่คำพิพากษานี่ก็ยังไม่มีว่า

เราสู้ตามความจริงและความถูกต้องนะครับ

ต้องขึ้นสู่อีกหลายการพิจารณาของคดี

ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าทรัพย์เป็นของใคร
ก็ต้องขึ้นพิจารณาในคดีแพ่งต่อไปครับ
ครูยังยืนยันว่าความจริงคือความจริง

ถอดแมสยิ้มหน่อยนิดนึง

อย่างพวกเจ๊เนี่ยจะไปหวังได้อะไรเพราะว่าเจ๊มีอาชีพของเจ๊แล้ว
ถึงเจ๊ไม่มีสามสิบล้านนะถามว่าคนมาจ้างคุณนะแสนสองแสนให้คุณโกหกคุณเอาไหม
คือเจ๊เกียวเจ๊พัดเจ๊บ้าบินบอกว่าถ้าเกิดต้องมีฟ้องอะไรกันต่อ

เพราะฉะนั้นครูปีชาบอกยังไม่จบยังไม่ปิด
ยังอย่าเข้าใจผิดยังไม่ปิดตำนาน นะคะเอาคุณผู้ชมคะ อ่า